ไปกันต่อเลยที่จังหวัดนครปฐม ชาวบ้านมากมายค่ะ ครับ
ยังคงเดินทางไปกันที่จังหวัดนครปฐมนะคะไปที่วัดสว่างอารมณ์
เป็นหุ่นขี้พึ่งสี่วิญญาณที่อาศัยอยู่ในหุ่นขี้พึ่งหุ่นนี้นี่แหละค่ะ ครับ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้เลขออกมาคือบางคนเขาก็จะซื้อจากเลขที่เสี่ยงเซียมซีนั่นแหละ
บางคนเขาก็ไปอ่านดูก่อนว่าจะมีโชคมีลาบพร้อมที่จะเสี่ยงหรือเปล่า
นี่แหละค่ะเสียงเสี่ยงเซียมซีแบบนี้ก็ดังสนั่นไปทั่วศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเลยนะคะ
เขามาขอเลขนำโชคจากหุ่นขี้พึ่งตาทองนิ้วรายค่ะ
ขอบ้างก็ขอให้เสี่ยงท้ายให้สบายใจกันสักหน่อย
อย่างที่บอกไปว่าจะได้โชคได้ลาบไหมในงวดนี้นะคะ
บางคนก็เอาเลขจากเซียมซีไปเสี่ยงนำโชค
มีมากกว่านั้นก็คือนี่แหละค่ะที่มองกันอยู่คืออ่างน้ำมนต์ค่ะ
เล็งเลขกันอยู่ในอ่างน้ำมนต์นี่แหละค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ

เดี๋ยวนะนี่คือน้ำตาเทียนที่หยดลงบนน้ำมนต์เยอะเลยใช่ไหม

ยังไม่พอคุณผู้ชมนักเสี่ยงโชคบางรายไม่แค่ไหว้ขอโชค
มีการจับแข้งจับขานวดเอาใจตาทองนิ้วรายด้วยนะคุณ
เห็นไหมมีหลายวิธีการเลย
ส่วนหมวกคาวบอยเสื้อผ้าผ้าขาวม้าแว่นตาและรองเท้าที่เห็น
เป็นของเส้นไหว้จากบรรดานนักเสี่ยงโชคที่มาขอเลขเด็ดจากหุ่นขี้พึ่ง
แล้วก็สมหวังค่ะจึงมาเอาของเส้นไหว้มาไหว้ตาทองงิ้วรายจำนวนมากเลย

หลายปีก่อนเกิดเหตุรถไฟชนรถเก๋ง
บริเวณถนนข้ามทางรถไฟหมู่สี่ตะบนงิ้วราย

หลังจากนั้นก็มีข่าวคนขับรถแท็กซี่แล้วก็คนขับรถสองแถวแถวนั้น
ถูกผีหลอกสร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้านเป็นจำนวนมาก
จึงมีการนิมนต์พระอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดัง
เชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ให้ไปสิงอยู่ในหุ่นขี้พึ่งนี่แหละค่ะ
แล้วก็นำไปตั้งไว้ที่วัดสว่างอารมณ์
จากวันนั้นถึงวันนี้วิญญาณก็ไม่เคยหลอกหลอนชาวบ้านเลย
ตรงกันข้ามคุณเขาบอกว่ากลับให้โชคผ่านเลขในอ่างน้ำมนต
ที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ